ตั้งแต่สัปดาห์หน้านะครับผู้ที่สัญจรผ่านถนนรามคำแหง
อาจจะต้องศึกษาเส้นทางแล้วก็เผื่อเวลาในการเดินทาง
เพราะว่าผู้รับเหมาโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม

จะเริ่มเข้าไปตอกเสาเข็มทดสอบ
ทำให้จะต้องมีการปรับแผนการจราจร
ในบางช่วงของถนนรามคำแหงในสัปดาห์หน้า
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
ช่องจราจรติดเกาะกลางถนนฝั่งขาเข้าและขาออกหนึ่งช่องการจราจร

และบริเวณปากซอยหมู่บ้านกรีนารีวิวแถวคลองสะพานสูง
จะถูกปิดการจราจรชั่วคราวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้
เพื่อเตรียมพื้นที่ตอกเสาเข็มทดสอบของโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม
ช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีฝั่งตะวันออก
ซึ่งเป็นการก่อสร้างเฟสแรกของโครงการนี้
เลนถนนด้านในเกาะกลางนะคะ ตั้งแต่ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ถึงรามคำแหง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ
เป็นหนึ่งในสองจุดที่ทางรฟม.จะปิดการจราจรตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้
ไปจนกว่าการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มจะเสร็จสิ้นนะคะ ประมาณปีพศ สองพันห้า
ซึ่งทางรฟม.เชื่อว่าแม้จะปิดเลนด้านในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่ก็จะไม่ทำให้การจราจรบนถนนรามคำแหงนั้นติดขัดนะคะ
เนื่องจากมีการใช้ไหลทางเข้ามาเป็นพื้นผิวการจราจรแทนที่
ซึ่งรถก็ยังสามารถทำความเร็วได้เช่นเดิมค่ะ
เพื่อป้องกันปัญหาการจราจรที่อาจติดขัดจากการปิดทาง
ผู้รับเหมาได้เร่งซ่อมแซมสภาพถนนที่ไม่เรียบร้อยตลอด สอง จุด

และเร่งปรับพื้นที่ไหลทางในจุดอื่นๆตามแนวรถไฟฟ้าสายสีส้ม
ทางผู้รับเหมาก็ได้ปรับปรุงไหลทางทั้งสองฝั่งตลอดแนว
ก่อสร้างให้ผิวเรียบแล้วก็มั่นคงแข็งแรงพอ
ที่จะใช้ให้เป็นการจราจรเพิ่มเติมได้หนึ่งเลนลดปัญหาคอขวด
แต่ผู้ที่อยู่อาศัยในบริเวณนี้ส่วนใหญ่ยังไม่ทราบ
ว่าจะเริ่มก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายนี้
จึงต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งทำการประชาสัมพันธ์
พร้อมเพิ่มเจ้าหน้าที่มาคอยอำนวยความสะดวก
เวลาเร่งด่วนก็ให้เจ้าหน้าที่มาช่วยอีกหลายคนหน่อย
แล้วก็คือเราต้องประชาสัมพันธ์ล่วงหน้า
ให้เขารู้บางคนมาจากที่อื่นเขาจะไม่รู้เลยว่า
ตรงนี้มันปิดช่องทางใช่ไหมล่ะแล้วตรงนี้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อย
พื้นที่ที่จะทำการตอกเสาเข็มทดสอบ
เป็นพื้นที่ที่จะก่อสร้างสถานีคลองบ้านม้าถึงสุวินทวงศ์
เป็นสัญญาหนึ่งในโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม
ฝั่งตะวันออกเฟสหนึ่งศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรี
ปัจจุบันมากกว่าร้อยละห้าสิบอยู่ในช่วงส่งมอบพื้นที่ให้ผู้รับเหมา
บางส่วนเริ่มดำเนินการเข้าสำรวจสาธารณูประโภค

คาดว่าจะสามารถเปิดใช้งานได้ในปี สองพันห้า
ส่วนเฟสที่สองช่วงตลิ่งชันศูนย์วัฒนธรรม
อยู่ในระหว่างการจัดทำเอกสารประกวดราคา
โดยรถไฟฟ้าสายสีส้มมีระยะทางรวม สามสิบห้าจุดสี่ กิโลเมตร

แบ่งเป็นสถานีใต้ดิน ยี่สิบสอง สถานี
และสถานียกระดับ เจ็ด สถานี

จะช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชน
ในพื้นที่กรุงเทพฝั่งตะวันออก

ช่วยลดปัญหาการจราจรบนท้องถนนได้มากขึ้นค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน